อยากรู้ไหมว่าเคล็ดลับของดาราเนี่ยนะคุณผู้ชมค่ะ
เนี่ยนะว่าเออทำไมเขาหุ่นดีจังเลย
ไม่เหมือนเราหายใจเข้าตัวก็พองแล้ว

เอาล่ะวันนี้พี่แจ๊กกะรีนของเรามีเคล็ดลับค่ะจากคุณมิ้นท์ชาลิดานะคะ

พี่หนูเนี่ยเอวยี่สิบสาม
ไม่ได้เพราะโชคช่วยนะคะเพราะว่าออกกำลังกายเป็นหลักค่ะ
และผู้หญิงเรานะไม่จำเป็นต้องอดอาหารนะ
อย่างมิ้นก็คืออีติ้งทั้งวันค่ะทั้งคืน
ก็ยังผอมอีกย้ำอีกนะคะว่าอีติ้งทั้งวันจริง
ลับความผอมของมิ้นท์เนี่ยคือกินทุกอย่าง
แต่ว่าต้องเข้ายิมฟิตแอนด์เฟิร์ม
แล้วรีบเบิร์นไขมันออกจ้ะ
จริงก็มีเวลาว่างก็ออกกำลังกายตลอด

ก็คือแทบจะแบบสามสี่วันค่ะพี่แจ๊ค
เอวน่าจะประมาณยี่สิบสามค่ะ

แต่ถ้ามีเวลาคือมิ้นกินเยอะ

กินเข้าไปแล้วก็โอ้ยังไงก็ไม่อ้วนสักที
บางคนแค่หายใจสูดดมเข้าไปเนี่ย
มันก็ตัวพองแล้วก็เอาที่พอเหมาะกันละกัน

ยิ่งเราแบบว่าฟาสไม่กินเยอะเนี่ย

ไม่ใช่ว่าดูดาราหุ่นบางแล้วอยากจะบางเท่าเขา